พาคุณผู้ชมย้อนไปดูตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
รวมตัวกันตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นนะคะ
ภาพมุมจอคือภาพบรรยากาศสดล่าสุดในตอนนี้นะคะ
มีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนาอดีตสมาชิกพักเพื่อไทย

ได้มีการพูดถึงเรื่องของการชุมนุมค่ะว่า
รัฐบาลควรจะรับฟังในสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องมาก
เพราะสิ่งที่เยาวชนกำลังทำกันอยู่ตอนนี้
ก็อยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูล
รวมถึงไม่ควรใช้ความรุนแรง
เหมือนวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
สิทธิของประชาชนในตอนนี้
ไม่ใช่แค่การเข้าครูหาเพื่อลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเท่านั้น
แต่ยังรวมไปถึงติดตามการทำงาน
และการบริหารงานของรัฐบาลด้วยค่ะ
วันนี้ก็หวังเพียงว่าสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องเนี่ย
รัฐบาลต้องรับฟังมากๆนะครับ

ไม่มีอะไรที่มันจะอยู่คงที่ตลอด

อย่ามา ปิดกั้น

ฉีดน้ำผสมสารเคมีแก๊สน้ำตาอย่างเงี้ย
อันนี้มันก็เกินเหตุนะครับ
ก็ทำให้ ทางต่างชาติเขาก็ติงเรา
วันนี้รัฐบาลต้องใจกว้างมาก
วันนี้สิทธิของประชาชนไม่ใช่แค่การเข้าคูหากา
ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมานะครับ
อย่างกลุ่มกองทัพประชาชนปกป้องสถาบันที่ตอนนี้ก็มาปักหลักแล้วนะครับ
จะมาค้างคืนเพื่อพรุ่งนี้จะยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภาเนี่ย
ซึ่งคุณชวนบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครบ้างที่เข้ามายื่นหนังสือนะฮะ
หากจะยื่นหนังสือก็ยินดีรับฟังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ส่วนข้อกังวลต่างเรื่องความปลอดภัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนื่องจากบางท่านก็จะสูงอายุแล้ว
ก็เกรงว่าจะมีปัญหาถ้าเกิดถูกปิดล้อมพื้นที่ขึ้นมานะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะดูแลความปลอดภัยให้นะครับ
แต่เชื่อว่าทุกคนทุกฝ่ายจะเข้าใจการทำหน้าที่ของสสสวนะครับ
เกี่ยวกับการหาทางออกให้กับบ้านเมืองเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการชุมนุมที่เกิดขึ้นนะครับ
พรุ่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับการประชุม รัฐสภาสองวันเนี่ยยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือรัฐบาลนะครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ได้ส่งเรื่องมายังรัฐสภาเพื่อขอให้เปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญนะฮะ
โดยขออภิปรายทั่วไปตามหัวข้อดังนี้นะครับก็คือการชุมนุมในสถานที่ที่แออัดกระทบ กับความเชื่อมั่น ในการควบคุมโควิด สิบเก้า
อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องการขัดขวางขบวนเสด็จ ใช้ถ้อยคำหยาบคายส่อรุนแรง
แล้วก็เรื่องที่สามเรื่องการชุมนุมต่อเนื่อง บางแห่งผิดกฎหมายมือที่สามฉวยโอกาสในการก่อจลาจลนะครับ
เวลาของการประชุมทางสสนะครับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล แล้วก็สมาชิกวุฒิสภา
ได้แบ่งช่วงเวลาในการที่จะอภิปรายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
สองวันนี้นะครับตั้งแต่ประมาณเก้าโมงกว่านะฮะ
ไปถึงสี่ทุ่มเนี่ยฝ่ายค้านจะได้แปดชั่วโมงนะฮะ
รัฐบาลนะครับสวแล้วก็คอรมอด้วยนะครับ
ได้ฝ่ายละห้าชั่วโมงแล้วก็ประธานรัฐสภานะครับ
จะมีเวลาในการที่จะอภิปรายเนี่ย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะฮะ นี่นะครับ
ค่ะซึ่งก็มีการเตรียมความพร้อมกันเอาไว้แล้วนะคะ
สำหรับการอภิปรายเพื่อหาทางออกให้กับประเทศตามกรอบเวลา
ที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
มีรายงานจากทางพักพลังประชารัฐนะคะ
บอกว่าได้มีการเตรียมผู้ที่จะอภิปรายในวันพรุ่งนี้เนี่ย
คนในลักษณะที่ว่ามีการติวเข้มกันเลยนะคะ

นายวิรัติรัตนเศษประธานวิบรัฐบาล
นายภัยบูลนิติตะวันสสบัญชีรายชื่อ
นายชัยวุฒนาคมานุสรสสบัญชีรายชื่อ

คุณปรินาไกรคุบสสราชบุรี
และนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานคร
มีคิวจะอภิปรายในวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็ได้รับการจัดสรรเวลาจากทางวิปของพักนะคะ
ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการมีผู้ชุมนุมบางส่วน

อันนี้เป็นรายงานข่าวมาในลักษณะแบบนี้นะคะ
ซึ่งนางสาวปรินาเนี่ยบอกว่า
วันนี้เนี่ยได้แจ้งวิบขอเข้าคิวอภิปรายประเด็นร้อน
เรื่องข้อเสนอของกลุ่มผู้ชุมนุมเอาไว้แล้ว
อยากถามเหมือนกันว่าอยากชุมนุมทำไมต้องปิดถนน

หลังจากการประชุมสภานัดนี้เสร็จเนี่ย
ก็อยากจะฝากถึงคุณจอมขวัญ
รายการถามตรงของไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ

ก็ได้อยากให้เชิญมาให้หมดทางฝากฝั่งของแก่นนำกลุ่มผู้ชุมนุม
กลุ่มราษฎรหกสามนะคะคุณปรินาบอกว่าให้เชิญคุณปรินาด้วยนะ
คุณปรินาบอกว่าเดี๋ยวดิฉันไปคนเดียวแต่ทางแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุม
จะเชิญมากี่คนก็ได้นะคะ นักข่าวก็ถามเพิ่มเติมนะคะ
ว่าแล้วถ้าหากว่าผู้ชุมนุมเนี่ยเขาจะนัดกันไปที่หน้ารัฐสภา
กังวลใจไหมคุณปรินาบอกว่าก็ไม่กังวลอะไรนะคะ
ก็ตอนนี้ก็อยากจะให้ม็อบหยุดเคลื่อนไหวได้แล้วนะคะ
ก็เป็นลักษณะการให้สัมภาษณ์การพูดคุยของคุณปรินาในลักษณะแบบนี้
แต่ว่าเนี่ยค่ะก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเอาไว้นะคะ
แฮชแท็กไทยรัฐทีวีค่ะบอกว่าตามมาท้า
ไทยรัฐติดต่อมาแล้วเหลือแต่น้องมายและแกนนำปลดแอบ
มาให้หมดทุกคนเดี๋ยวปรินาไปคนเดียว
อย่าทำพี่เอ๋ผิดหวังพี่เอ๋จะเคลียร์วันว่างให้
รอฟังข่าวนี่นะคะก็เหมือนกับเป็นลักษณะที่ว่า
ถามทางแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมว่ากล้าจะมาเจอพี่เอ๋ไหมอะค่ะ
ครับก็เดี๋ยวติดตามจากรายการถามตรงของคุณจอมขวัญนะฮะ
ถ้าเกิดว่านัดสองฝ่ายได้เรียบร้อยนะครับคงจะได้พูดคุยกันนะครับ